มาดูเรื่องของเจ้าหมูทะกันหน่อยนะคะสุนัขที่โด่งดังในโลกออนไลน์อยู่ตอนนี้นะคะ
ก็คือมีผู้ชายคนนึงที่ชื่อว่าในบูมเมื่อเดือนก่อนที่ลักษณะคือเมา
อุ้มสุนัขจากหน้าร้านหมูกระทะด้วยความเมาขึ้นรถไปพากลับบ้านด้วย
แล้วก็ตื่นมานอนกอดสุนัขตัวนี้อยู่เลยตัดสินใจรับเลี้ยงแล้วก็ตั้งชื่อว่าหมูทะ
ตอนนี้กลายเป็นมาดามหมูทะไปแล้วเพราะว่าดังในโลกออนไลน์มาก
อันนี้คือภาพต้นเรื่องเลยนะคะผู้ชายคนนี้ที่ชื่อว่าบูม
แต่มันมีประเด็นเพิ่มเติมขึ้นมาก็เพราะว่ามีคนมาโพสต์ผ่านแอปพลิเคชันติ๊กต๊อก
เป็นภาพเล่นกับเจ้าหมูทะอยู่ อ่า แล้วก็มีข้อความบอกว่า
เลี้ยงตั้งแต่หมูทะโดนเจ้าของเก่าทิ้ง มาเอาของกันแล้วบอกว่าเป็นหมาจรจัด อืม
คิดถึงแกนะ นี่ค่ะแล้วก็เขาก็บอกว่าเขาก็คือเจ้าของหมูทะตัวจริง
แต่ก่อนหมูทะชื่อว่าเจ้าเขียวเลี้ยงมาสามปีกว่าต่อจากเจ้าของเก่า
วันเกิดเหตุก่อนที่คุณบูมเนี่ยจะอุ้มไปนอนด้วยที่บ้าน
คือเธอกลับบ้านต่างจังหวัดไปฝากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือว่าช่วยดูแลสุนัขให้หน่อย
เจ้าของร้านหมูกระทะคงไม่รู้ว่ามีเจ้าของก็เลยบอกคุณบูมว่าอ๋อ
เป็นหมาจรจัดก็เลยให้คุณบูมไปเธอก็เลยบอกว่า
พอรู้เรื่องว่าน้องโดนอุ้มไปแล้วก็พยายามโทรไปหาคุณบูม
แต่คุณบูมไม่ยอมคืนน้องให้ก็เลยเป็นประเด็นเนี่ยค่ะ
คือแถวนั้นมันมีร้านอาหารอยู่หลายร้าน
ใช่ค่ะ เจ้าของหมูทะเนี่ยหรือว่าเจ้าเขียวเนี่ย
คือร้านรัดหน้า แล้วมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ค่ะ
แล้วก็มีร้านหมูกระทะวันนั้นไม่อยู่

แต่มันก็คงวิ่งไปวิ่งมาระหว่างสองสามล้านแถวนั้นไง
มันก็ไปวิ่งอยู่แถวร้านหมูกระทะที่คุณบูมเข้ามาทาน ค่ะ
ถึงเวลาคุณบูมก็เลยเอาอุ้มไปเลย ก็เลยตั้งชื่อว่าหมูทะ
เพราะว่าอุ้มมาจากหน้าร้านหมูกระทะอย่างนี้

ไม่มีเจ้าของหมาแถวนี้นะครับ
วันนี้เราเจอทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เอาทางของบูมก่อนนะฮะนายยุทธนาแก้วเข้ม
หรือว่าบูมวัยยี่สิบสามปีหนุ่มคนนี้นะครับ
เจ้าของหมูทะเนี่ยฮะเนี่ยอุ้มกอดอยู่เนี่ยนะครับ
คือบูมเนี่ยบอกว่าก็เอาหมูทะไปเลี้ยงตั้งแต่สี่ตุลาคมนะ ค่ะ
หลังจากนั้นสองวันมีคนโพสต์ติ๊กต๊อกทวงน้องหมาคืน
คนโพสต์เนี่ยบอกว่าเป็นน้องสาวของเจ้าของร้านรัดหน้า
ซึ่งอยู่แถวแถวร้านหมูกระทะนี่แหละ อืม
แล้วบอกขอน้องหมาคืนเพราะนี่คือน้องหมาของร้านรถหน้าเขา
ก็เลยตอนนั้นก็เลยคุยกันว่าบูมเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ขัดข้องนะ
แต่ว่าเขาตกลงอย่างนี้ได้ไหมก็คือให้เจ้าหมูทะเนี่ย
มันอยู่บ้านบูมสามวันอาทิตย์หนึ่งนะ แล้วอีกสี่วันเนี่ย
กลับไปอยู่กับเจ้าของร้านรัดหน้าแต่สุดท้ายก็ตกลงกันไม่ได้
ก็เลยถูกต่อว่าถูกคอมเมนต์ผ่านทางเฟซบุ๊ก อืม
ตอนแรกอย่างที่บุมบอกไปว่าก่อนที่บุมจะเอาน้องมาเลี้ยงเนี่ย
บูมได้ยื่นข้อเสนอไปให้เขาสองช่องทางด้วยกันคือหนึ่ง
พี่ผัดกันเลี้ยงกับบูมได้ไหมผัดกันเลี้ยงกับบูมได้ไหม
ก็คือว่าอยู่กับพี่เขาสี่วันอยู่กับบูมสามวันได้ไหม
คือด้วยความที่ตอนนั้นเขาก็คงขาดสตินะฮะเขาก็บอกไม่เอา
ไม่เอาจะเอาหมาคืนอย่างเดียวจากทางเลือกที่สอง
บ้านบูมอะอยู่ใกล้มากมากเลยพี่บ้านบูมห่างจากร้านพี่เนี่ย
ขับรถไม่ถึงเจ็ดนาทีเองพี่ไปเล่นบ้านบูมไหม
บ้านบูมมีส่วนกลางนะบ้านบูมคือมีที่วิ่งเล่นนะ
สนุกสนานนะก็คือตอนนั้นเขาก็คงขาดสติเหมือนกัน
เขาก็ไม่รับข้อเสนอบูมไปแล้วก็เขาก็ใช้คำพูดที่ค่อนข้างที่จะ
รุนแรงบูมก็เลยไม่อยากจะปะทะกับเขา
บูมก็เลยเงียบมาโดยตลอดฮะจนเขาได้มาโพสต์ต่อนี่แหละ
มันก็เลยทำให้มีกระแสกลับมาอีกหนึ่งรอบแต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยตอนที่บูมไปเจรจา
เขาก็ยินดีฮะเขายินดีที่จะให้น้องมาอยู่กับบูมโดยถาวรแล้ว
คือเขาก็ยินดีแล้วเขาก็ขอโทษบูมอะค่ะ อ่านี่นะฮะนี่เป็นภาพค่ำวันนี้เลยนะครับ
ถามว่าทำไมเราต้องมาคุยกันมืดค่ำเพราะร้านแถวนี้เขาเปิดตอนค่ำ
เขาขายกลางคืนเนี่ยแล้วก็รอจนเจอเจ้าของร้านรถหน้าฮะ
ที่บอกว่าเลี้ยงหมูทะมาก่อนอะเจ้าเขียวใช่ไหม เจ้าเขียว
เมื่อก่อนชื่อเขียวนี่เขาเจอแล้วนะฮะเจอคุณบูมแล้วนะครับ
คือเจ้าของร้านนวดหน้าเนี่ยบอกว่าเลี้ยงเจ้าหมูทะหรือว่าเขียวมาเนี่ยก็ผูกพันเหมือนกัน
ตอนนี้ยังอยากให้ เจ้าหมูทะเนี่ยกลับมาอยู่กับเขา เพราะว่าตอนเนี้ย
หมูทะเนี่ยมันไปอยู่กับบูมมาเป็นเดือนแล้วนะก็คิดถึงนะครับ
ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยไปคอมเมนต์ในเพจเฟซบุ๊กนะครับ
เพื่ออยากจะได้หมาคืนกลายเป็นว่าพอคอมเมนต์ไปเอ้า ทัวร์ลง
ก็แบบอยากให้พี่บูมขอพาน้องมาแบบมาเล่นด้วยแล้วทีนี้แบบเราไม่ได้คุยกันเป็นทางการไงพี่
เหตุเกิดเพราะว่าเราไม่ได้คุยกันกับพี่บูมพอเราได้คุยกันแล้วก็โอเคพี่
เดี๋ยวให้พี่บุ๋มเขาพาน้องมาเล่นบ่อยเพราะว่าข้างร้านเขาก็คิดถึงกันเหมือนกัน
จ้ะ ก็อยากจะขอโทษกันนะแบบเออขอโทษที่มันทำให้เกิด ใช่ก็ขอโทษพี่แกไปอยู่อะจ้ะ
ที่แบบไม่ได้คุยกับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าลองคุยกันแต่แรกมันก็ไม่มีดราม่าเนอะพี่เนอะ
หนูก็โดนโจมตีเยอะเลย ใช่ จะบอกอะไรกับคนที่เขากำลังดูเราอยู่อยากจะขอโทษสังคม
เพราะตอนนี้เราเข้าใจกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากถึงคนดูแบบเราก็รักน้องเขาแบบผูกพันจริงจริงพี่
ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่าน้องดังแล้วเรามาเกาะกระแสไม่ใช่พี่เรารักจริงพี่เราเลี้ยงเขาจริงอะพี่
คือเราอยากให้สังคมรู้ว่าเราไม่ได้มารักน้องตอนดังอย่างเดียวนะพี่
แต่ว่าถ้าถามถึงเรื่องเอาคืนกับพี่บุ๋มไม่เอาพี่เพราะว่าพี่บุ๋มเขามีเวลาให้เลี้ยงดูดี
ไม่ต้องมาอยู่ข้างถนนเหมือนพวกหนูไงพวกหนูเลี้ยงปล่อยเหมือนแบบน้องก็ไปไปข้างร้านทีไปนู่นที
อย่างพวกหนูอย่างนี้มันก็น้องก็ไม่ดีเท่าอยู่กับพี่บูมเนอะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับก็คือไม่สามวันสี่วันอะไรแล้ว
ใช่ให้ไปอยู่กับคุณบูมเลยค่ะ บอกว่าพี่บูมน่าจะดูแลได้ดีกว่าพวกหนู ใช่
ก็ยกเจ้าหมูทะให้บูมไปเรียบร้อย ก็เดี๋ยวจะแวะมาหากันและกันบ่อย
มอบอำนาจให้บูมไปนะฮะเพราะว่าแถวนั้นเขาบอกเขามีร้านอยู่หลายร้าน